พอพูดถึงเรื่องความปังคุณค่ะอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ต้องพูดถึงแล้วนะ
มค่ะจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะตอนนี้บอกเลยว่าทะยานสู่หลักร้อยล้านแล้ว
เป็นภาพยนตร์แบบแนววัยรุ่นยุคสมัยก่อน
ล่าสุดผู้อำนวยการสร้างและพระเอกค่ะคุณเป้อารักษ์เขาตั้งเป้าเอาไว้บอกว่า
หนังเนี่ยน่าจะกวาดรายได้ทั้งหมดประมาณสองร้อยล้านนะคุณนะ
ที่สำคัญนะไอ้ภาคแรกเนี่ยยังไม่ออกเลยประกาศสร้างภาคสองต่อแล้วนะ
เริ่มจะเปิดกล้องเร็วนี้ด้วยค่ะงานนี้เป้อารักษ์บอกโอ้โหดีใจยกใหญ่เลย
ติดต่อพี่เป้ตั้งแต่ยี่สิบกว่าไอ้โปรเจกต์นี้เขาคิดมานานแล้วนะ
จนตอนนี้โอ้โหกว่าจะใจอ่อนมารับเล่นสามห้าสามหกเข้าไปแล้วคุณค่ะ
กว่าจะมีวันนี้เลือดตาแทบกระเด็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
และเพื่อฉลองความสำเร็จค่ะพี่เป้เขาก็เลยขอทำเซอร์ไพรส์
ด้วยการลงรูปคู่รูปแรกกับแฟนสาวมีเรียมใส่เสื้อช็อปไปเลย

โพสต์ท่าอวดแฟนแล้วก็เขียนแคปชั่นซึ่งก็เขียนมาจากวลีเด็ดในหนัง
บอกว่ามากับหญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก
ประโยคเด็ดอยู่นะประโยคเด็ดในหนังเขานะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้พูดหยาบนะพูดตามในหนัง
ก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแซวกันเยอะเลย
และนอกจากความปังของเรื่องงานแสดงแล้ว
ในการเป็นพระเอกร้อยล้านเรื่องที่สามของเป้เข้าไปแล้ว

ทำขายออนไลน์แล้วก็ตอนนี้กระแสเสื้อช็อปกำลังมาแรงอีก

ไปฟังทั้งหมดทั้งมวลนี้จากเป้อารักษ์ค่ะ
เป็นหนังเรื่องที่เท่าไหร่คะที่ได้ร้อยล้านเนี่ย
ผมคิดว่าเท่าที่จำได้น่าจะเป็นเรื่องที่สามครับผม

เขาติดต่อผมมาตั้งแต่ผมอายุยี่สิบกว่า
วันนั้นมีแฟนเด็กช่างไปเหรอคะ?
ใช่ครับก็อยากเกาะกระแสหนังด้วยครับ
ก็เลยคิดว่าเออเราก็โพสต์รูปคู่

เราก็อย่างนี้อยู่แล้วฮะขำ

รวมไปถึงความรักก็สุดยอดไปเลย

ทั้งเรื่องผลงานแล้วก็เรื่องความรักนะ